ส่วนพื้นที่ป่าในอุทยานแห่งชาตินายูงน้ำสมที่จังหวัดอุดรธานี

ที่มีการลักลอบตัดไม้ชิงชันเป็นจำนวนมาก
เพื่อส่งขายไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
เนื่องจากว่าเนื้อไม้มีลวดลายแล้วก็สีสัน
ใกล้เคียงกับไม้พยุงที่นับวันจะหาได้ยาก
คุณพยุงศักดิ์การสมเกตได้ลงพื้นที่
ไปสำรวจไม้ชิงฉันที่จังหวัดอุดรธานี

เป็นหนึ่งในของกลางที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ

ตรวจยึดคืนมาได้จากขบวนการลักลอบตัดไม้
ในเขตอุทยานแห่งชาตินายูงน้ำสม
จังหวัดอุดรธานีที่มีเนื้อที่ป่า สองแสนห้าหมื่น ไร่
การลักลอบตัดไม้ตามคำสั่งซื้อของนายทุน

พบต้นชิงชันขนาดใหญ่อายุเกือบหนึ่งร้อยปี

แม้ว่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าจะคอยเฝ้าระวัง

ปัจจุบันเนี่ยมีการลักลอบแปรรูปเยอะไอ้เจ้าหน้าที่เราก็น้อยโอกาสที่จะดูแลอย่างทั่วถึงก็ยากในอนาคตข้างหน้าก็เชื่อว่า อีกไม่นานถ้า มีชาวบ้านหรือมีผู้ลักลอบตัด อยู่เรื่อยๆแบบที่ที่เรามาเจอนะครับน่าเป็นห่วงอนาคตข้างหน้ากลัวจะสูญพันธุ์อยู่ เพราะว่า ตลาด เขาต้องการอยู่แบบนี้ไม่แน่ถ้าพยุงหมดชิงจันก็อาจจะสูงขึ้น

มันก็อาจจะสูงขึ้นตาม

ต้นชินชันที่มีอายุระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบ ปี

ก็โดนตัดโค่นโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
จากการลงพื้นที่สำรวจในอุทยานแห่งชาติ
เราก็ยังพบว่ามีการลักลอบตัดไม้ชิงชันนะครับ

มีการตัดและการแปรรูปในพื้นที่แล้ว

ผู้ลักลอบตัดก็จะเอาเพียงแค่โคนต้นเพียงเท่านั้นนะครับ

ก่อนที่จะลักลอบตัดและส่งให้กับนายทุนต่อไปครับ

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตรวจยึดไม้ชิงชันได้ ห้าสิบสอง แผ่น

และปีนี้ล่าสุดจับกลุ่มเคสใหญ่
เป็นนักการเมืองท้องถิ่นพร้อมไม้ชิงชัน สิบสี่ แผ่น มูลค่า หนึ่งแสน บาท
เนื่องจากกำลังเจ้าหน้าที่ที่มีไม่เพียงพอ
ทำให้นักวิชาการป่าไม้อุทยานแห่งชาตินายุงน้ำสม
มองว่าหากมีการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติอย่างเป็นทางการ

และมีประสิทธิภาพในการปราบปรามได้
รวมถึงหากมีการบังคับใช้กฎหมายป่าไม้ที่เข้มงวด
ก็อาจจะช่วยป้องกันและลดการลักลอบตัดไม้ลงได้
ปัจจุบันนี้ไม้ชิงชันเป็นไม้ทดแทนไม้พยุงได้
ราคาก็เกือบจะเท่ากับไม้พยุง
จากไม้พยุงขนาดใหญ่แทบจะไม่มีแล้ว
มูลค่าราคาที่เคยถูกกว่าไม้ประยุงครึ่งหนึ่ง
ปัจจุบันก็เลยมีราคาใกล้เคียงกัน
ก็เชื่อว่าถ้าบังคับใช้กฎหมาย
โดยอิงคำประกาศคสชที่ หนึ่งร้อยหกทับห้าเจ็ด ที่กล่าวถึงเนี่ย

ซึ่งเชื่อแน่ว่าถ้าเราสามารถบังคับใช้กฎหมายตัวนี้ได้
จะทำให้ผู้ต้องหาหรือผู้ถูกจับกุมเข็ดหลาบ ไปได้บ้าง

แม้ว่าไม้ชิงชันบางส่วนจะไม่สามารถตรวจยึดคืนมาได้
เนื่องจากพื้นที่ป่ามีบริเวณกว้าง
รวมถึงผู้ลักลอบตัดไม้ได้หาช่องทางทุกวิถีทาง

ขนส่งไม้ชิงชังออกไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน